ยังไงนายกจะต้องยุบก่อนยี่สิบสี่มีนา
เพราะว่ามันเงื่อนไขสามสิบกว่าหกสิบวัน

นายกแว่วๆว่าจะยุบสภาเนี่ยวันเกิดเลยเหรอ นายกตกใจไงเธอ ไปดู แกตอบว่ายังไงอะ จริงๆ อะ เออ

แล้วทำไมผมต้องต้องยุบวันเกิดผมล่ะ อะไรนะ อ๋อของขวัญของ
ผมเพราะคนเขารังเกียจผมหรือไงยุบสภาผมออกไปแต่ว่าเพราะว่ามันเกิดผมหรือไง

งอนสิใครเขาเกลียดผมนักหนา

วัน สิบห้าก็ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า

เหรอคะวันที่สิบห้าเนี่ยเหรอ?
มันต้องมีแบบบางทีเขาถือเลิกถือเลิก

ยังไงต้องยุบก่อนยี่สิบสี่มีนา

คุณชวนเขาล่ำลาไปที่เรียบร้อยแล้ว

แต่ขอให้คนที่ได้กลับมา

ติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องนี้เนาะ

นี่ไงถึงบอกว่าเนี่ยมาถึงพักการเมืองแล้วอะ อืมแต่

ด้วยความที่แบบว่าทางเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบที่ร้าน

แกก็เลยไปต่อยอดเรื่องนี้ต่อกันมาเลย

ซึ่งร้านนั้นจริงก็บอกว่ามาเช่าโรงแรมแกอยู่

กว่าเดิม เพิ่มเวลา